ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง สาม รส สาม เวลาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเสาร์สี่โมงเย็นพบความหมายของความรักและคำว่าเพื่อน
ธัญญาธัญเรศกับบทบาทสาววัยรุ่นในหล่อซ่าเซอร์กับเธอผู้หวานใจ
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า พบสตีเฟนซีเกิลมาเป็นบอดี้การ์ดสุดโหดให้กับลูกสาวเจ้าพ่อ
เพลิดเพลินกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรรให้กับคุณทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในไทยรัฐเธียเตอร์ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง